โควิดก็กลัวกับเพื่อนก็อยากจะสังสรรค์อยากจะไปนั่งดื่มกินกัน
ทำไงดีทำแบบนี้ค่ะ
ปลอดภัยมั่นใจเต็มร้อย
ลักษณะเป็นร้านกึ่งผับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
พี่เบิร์ดพี่บุ๊คถ้าพี่ไปเจอแบบนี้พี่จะคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่
หรือจะคิดว่าเป็นลูกค้ามาเที่ยวที่ร้าน
ผมนึกว่าเขาจะมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
บางคนก็บอกว่าถ้าแต่งตัวขนาดนี้เหมือนแต่งมาไล่ลูกค้า
อันนี้แซวกันนะคะแต่บางคนก็บอกว่าก็ดีเหมือนกัน